พาไปดูหนุ่มแน็กชาลีเขาทำงานบ้านกันหน่อย
ระดับแน็กชาลีทำงานบ้านบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดา

เจาะแจ๊ริมจอ
ขึ้นชื่อว่างานตากผ้าเก็บผ้า

บอกเลยเจอลีลาตะแน็กชาลีกับการเก็บผ้าเข้าไป
โอ้โห มีอันสลบ
เนี่ยก็เป็นคนอย่างนี้แน็ก

ดันเป็นห่วงกลัวคอจะหัก

เหนื่อยปะพ่อถามจริง

เป็นลีลาแล้วกันนะคะในการทำงานบ้านแล้วกันคุณผู้ชม